ก็มีประเด็นไงคุณว่าเอ๊ะการที่บอกว่าไม่ชอบทหารเนี่ย

ว่าจะเกี่ยวข้องกับฮาร์ดคอร์อย่างโกติหรือเปล่า
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางด้านโกติเนี่ยก็ออกมาบอกว่า

ไม่รู้จักนายวัฒนาเป็นการส่วนตัว
แล้วก็ตอนที่สอบปากคำนายวัฒนาบอกกับเจ้าหน้าที่
บอกว่าขออย่าใช้คำว่าจำนวนต่อหลักฐานได้ไหม

แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยแค่รบแพ้เท่านั้นนะคะ

ก็ได้กล่าวถึงการสอบสวนนายวัฒนาภูมิเรศ
มือระเบิดหลายจุดในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งก็ถูกควบคุมตัวไว้ที่กองพันทหารม้าที่ สี่ รักษาพระองค์
แต่ฝึกคือได้เอาความรู้วิศวกรที่ตนมี

ประกอบที่บ้านเลยนะลองแบบเล็กก่อน

โดยนายวัฒนายอมรับว่าเคยทดสอบระเบิดในบ้านตัวเอง
เพื่อตั้งวงจรเวลาว่ามีการทำงานที่ถูกต้องหรือไม่

นอกจากนี้นายวัฒนายังกล่าวกับเจ้าหน้าที่ว่า
เพราะว่าครั้งนี้แค่รบแล้วแพ้เท่านั้นเอง
นายวัฒนาปฏิเสธด้วยนะคะว่าไม่ได้คิดก่อเหตุที่โรงพยาบาลสิริราช

แต่ก็ยอมรับนะคะว่าเคยเข้าไปดูพื้นที่ที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะ
ส่วนทางด้านชุดสืบสวนก็ตอนนี้เตรียมนำตัวนายวัฒนา
ส่งไปตรวจที่นิติจิตเวท
เพื่อยืนยันว่าผู้ต้องหาไม่มีอาการทางจิตประสาท
แค่เป็นคนคลั่งรัฐธิโฆษณาชวนเชื่อทางการเมือง
แล้วก็จะนำมาประกอบสำนวนคดีต่อไปนะคะ
ตรวจสอบประวัติก็ไม่พบว่าไปร่วมชุมนุมใดนะ
ของทางการเมืองทั้งสิ้นนะฮะ
ส่วนทางด้านนายวุฒิพงศ์กฎจธรรมคุณหรือว่าโกติ
ผู้ต้องหาหลบหนีตามหมายจับคดีความมั่นคง
หลายคดีแล้วก็เป็นแก่นำกลุ่มเสื้อแดงปฐุมธานี

แล้วก็ไม่รู้จักกับนายวัฒนา
โดยออกมาเปิดเผยผ่านทางรายการทางช่องยูทูป
ว่าทางการต้องพยายามหาหลักฐาน
โยงการจับกลุ่มนายวัฒนามายังตัวเขาแน่นอน
แต่ขอยืนยันว่าไม่รู้จักกับนายวัฒนา
และใครก็ทราบว่าในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย
ร้อยละเก้าสิบเป็นเสื้อเหลือง
แต่อยู่ลุงวัฒนาก็มีข่าวโผล่ออกมา

แล้วก็ยังเคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งในรอบสิบปี
มั่นใจว่านายวัฒนาถูกกระทำ

ไม่มีใครบ้าไปวางระเบิดในโรงพยาบาล

ก็ต้องไปวางระเบิดหน้ากองทัพค่ายทหาร

บอกว่าเขาไม่ได้ป่วยหนักไม่ได้เป็นเอสไม่ได้เป็นโรคร้าย
หรือว่าติดยาเสพติดอะไรตามข่าวลือ
แต่ที่เห็นว่าดูผอมไปเนี่ย
ก็เพราะว่าฝึกแนวร่วมแล้วก็กลุ่มเคลื่อนไหว

แล้วก็ตอนนี้กำลังฝึกแนวร่วมอยู่

ซึ่งมีทั้งชาวบ้านข้าราชการระดับล่างนะคะ
นะครับนายวัฒนาค่อนข้างจะให้สัมภาษณ์แรงพอสมควร

แต่เขาเรียกว่าลุงนะลุงวัฒนาเนี่ยนะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นผมจะระเบิดที่อื่น

ผมกินข้าวมีสมองโดนข้อหาไม่ระคายผิวผมหรอกอะไรแบบนี้
ผมหยุดไปตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมทำงานอยู่ในพื้นที่
นะครับแล้วก็เรื่องของการถูกใส่ร้ายบ้างก็ว่าผมป่วยเป็นเอสบ้าง
ว่างก็ว่าผมป่วยเป็นวรรณโรคมะเร็งอะไรบ้างนะฮะ
ผมไม่ได้ป่วยนะฮะนายโกติพูดแบบนี้นะครับ
ก็ต้องรอผลการสืบสวนสอบสวนทั้งหมด
การส่งตัวนายวัฒนาจากทหารให้ตำรวจนะครับ
แล้วก็แถลงข่าวในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะครับ
นั่นก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้จากทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับ